วันพรุ่งนี้ถึงแล้วค่ะการตัดสินคดีหวยสามสิบล้านบาท
สำหรับหวย สามสิบ ล้านบาทนี่มีอยู่ สาม คดีด้วยกัน
แต่ว่าคดีที่จะตัดสินพรุ่งนี้คือคดีที่ครูปรีชา
อันนี้ฟ้องเองนะคะฟ้องหมวดจรูนในข้อหาเอาพูดภาษาง่ายคือ
นั่นแหละจะขึ้นศาลตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ครูปรีชามีความเคลื่อนไหว
ไปทำบุญเดินสายทำบุญนะคะ
มีทั้งไปขอพรหลวงพ่อเปลี่ยนค่ะ
นอกจากนี้ไปสักการะซ้ำด้วย

จุดนี้หมวดจรูนกับเจ๊เกียวเขาก็เคยมาสาบานไว้แล้วนะคะ
ไปดูบรรยากาศค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่ครูปรีชา
หรือว่านายปรีชาไคร่ครวนเดินทางไปที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม
หรือว่าวัดใต้ อำเภอเมืองกาญจนบุรีไปกราบไหว้
รูปหล่อพระวิสุทธิมงคลรังศรีหรือหลวงปู่เปลี่ยนอินทสโร
เป็นเกจิชื่อดังของชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่นับถือเป็นอย่างมากนะคะ
โดยได้ทำบุญหล่อเทียนถวายปัจจัย
และที่วัดนี้เจ๊เกียวก็รอต้อนรับอยู่ด้วย
เพราะว่าเจ๊เกียวเขาขายลอตเตอรี่มีแผงอยู่ที่วัดนี้อยู่แล้วนะคะ
จากนั้นค่ะได้ถวายผ้าไตรถวายสังขทานกรวดน้ำรับพรรับนิมนต์
ก่อนไปกราบขอพรหลวงปู่เปลี่ยน
คือวันนี้ทำแบบครบวงจรทำทุกอย่างเลยนะคะทำบุญ
ครูปรีชานอกจากนี้ทำบุญเสร็จแล้วค่ะ

ครูปีชายืนยันเหมือนเดิมนะคะมั่นใจมาก
ผลการตัดสินคดีหวยสามสิบล้านพรุ่งนี้จะเป็นผลบวกกับตัวเอง
ส่วนกรณีที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆเกือบสองปีเนี่ยกรณีที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิตัวเองเรื่องนี้ขอให้รอฟังผลการตัดสินก่อนพรุ่งนี้
แต่ก็ไม่โกรธใครนะซึ่งส่วนตัวจะน้อมรับคำตัดสินของศาลหากศาลยกฟ้อง
ก็จะขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายคือยื่นอุทธรณ์ต่อไป
ส่วนวันนี้ที่มาทำบุญค่ะก็เป็นเรื่องของปกติแหละ
เป็นเรื่องปกติเพราะมาไหว้พระเป็นประจำในวันหยุด
แค่ขอพรให้ความจริงปรากฏเพราะความจริงก็คือความจริงนะคะ
หลังจากวัดใต้แล้วครูปรีชาไปต่อค่ะ
ที่สารหลักเมืองกาญจนบุรีกราบศักระเสริมความเป็นสิริมงคล
จุดนี้ก็คือสารหลักเมืองร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
เคยมาสาบานที่นี่ด้วยนะคะคำสาบานของหมวดจรูนเนี่ยเหยียดยาวเลยนะคะ
แต่สรุปแล้วย้อนให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
คำสาบานตอนนั้นของหมวดจรูนก็คือสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นความจริง
เป็นเจ้าของหวยจริงถ้าไม่จริงขอให้มีอันเป็นไป
ส่วนฝ่ายตรงข้ามก็คือครูปีชาถ้าพูดไม่จริงขอให้เป็นไปขอให้ล่มจม
คำสาบานถือว่ารุนแรงเหมือนกันนะคะในตอนนั้น
มาวันนี้ครูปรีชาค่ะมาไหว้สารอีกหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้ไม่ได้สาบานนะมาขอพรเฉยเพราะได้สาบานในชั้นศาลไปแล้ว
บอกว่าตอนนั้นในศาลสาบานไปแล้วว่าพูดความจริง
เพราะฉะนั้นความจริงก็คือความจริงนะคะฟังเสียงครูปีชาจ้ะ
ตอนที่ทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาให้คุณครูมาสาบานที่นี่
ถามว่าทำไมถึงไม่ได้มานะครับเพราะคำสาบานเนี่ย
ก็ได้บอกแล้วว่าคำสาบานก็สาบานในชั้นศาลอยู่แล้วนะครับ
แต่สารเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นสารคู่บ้านคู่เมือง
เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาเคารพบูชา
เพื่อเป็นสิริมงคลมากกว่าครับเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม
แล้วก็ความจริงก็คือความจริงครับ
ดูฝั่งครูปรีชาแล้วดูฝั่งหมวดจรูนกันบ้างนะคะ
แต่ว่าเป็นความเคลื่อนไหวของทนายก็คือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
ยืนยันว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ
อีกทั้งยังมีความมั่นใจมากด้วยว่าพยานหลักฐานทางฝ่ายหมวดจรูนนั้น
แน่นหนามากพอที่จะชนะคดีในวันพรุ่งนี้
ฟังเสียงทนายสิทธาค่ะ ความมั่นใจของผมนะผมไม่ไม่ได้คิดถึงทางด้านลบเลยนะครับแต่ก็มันก็ไม่แน่นอนเพราะว่ามัน
นะครับเราไม่รู้ว่าศาลท่านจะมองเหมือนกับที่ทางผมมองไหมนะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรได้พลิกโผนะครับเพราะว่าเราเรา ทำหลักฐานค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีแล้วก็เรื่องนี้ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าความจริงเป็นยังไงนะครับใคร
ใครเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ใครพูดจากลับไปกลับมา
นี้ถือว่าวันพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ
ทีมข่าวของเราเกาะติดให้คุณผู้ชมเนี่ยทราบผลการตัดสินแน่นอนนะคะ
โดยคุณผู้ชมเริ่มติดตามไปตั้งแต่ช่วงข่าวเที่ยงไทยรัฐ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐนี่เข้าประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
มีเรื่องให้ลุ้นกันตลอดนะคะอันนี้